ว่าเคยเจอและมีไหม สำหรับวิน วินอะไรก็ได้ วินมอเตอร์ไซค์ก็ได้ อ่า อืม
แต่ที่จะถามถึงเจาะจงลงไปนี่คือมีวินแท็กซี่เจ้าถิ่นไหม
มีการเรียกเก็บตังค์กันไหม เพราะมีแท็กซี่ขาจร
พี่เขาไปจอด เขาก็คนแถวนั้นก็เขามีป้ายแท็กซี่มิเตอร์ จะไปจอดรอรับ
เข้าไปสิเข้าไปจอดปั๊บเอามายี่สิบไม่จ่ายไม่ต้องจอด

ล่ะ ผมไม่ได้มากรุงมาเก๋าผมเพิ่งขับมานี่ ผมก็จอดอยู่เนี่ยนี่นี่นี่ในตลาดเนี่ย บ้านผมอยู่นี่ อยู่กับจ่าพงนี่ ผมไม่ได้เก๋าแล้วพี่เป็นสังเก คุณจะไปเก๋าเขาเนี่ย
ปูนปูนได้จะมาไล่ผมบอกได้ยังไงเนี่ย เออ แล้วมึงจริงนะ จะถ่ายอะไรมึง จะถ่ายอะไรมึง
ข่าวแบบนี้ตรงนี้ผมไม่ใช่เคยอ่านครั้งแรก
ผมจำได้ ตรงนี้แหละ เคยมีแบบนี้หลายครั้ง
จนกระทั่งมีอยู่ครั้งหนึ่งมั้งตำรวจจะต้องมาลงพื้นที่กันเลย
แล้วมาบอกว่าไม่มีไม่มีไม่มีวินเจ้าถิ่น

นี่คือการวิวาทะระหว่างแท็กซี่จรแล้วกัน
แท็กซี่จรกับแท็กซี่ถิ่นก็คือเจ้าถิ่น
เถียงกันเรื่องจอดครับแท็กซี่ขาจรมาจอดทับที่บ้างก็เถอะ
ก็ถูกแท็กซี่เจ้าถิ่นเรียกเอ้ย
แต่แท็กซี่ขาจรบอกว่าแถวนี้มันบ้านผม
นี่ผมอยู่ในตลาดนี้นะมาไล่ผมอย่างนี้ได้ยังไง
แล้วก็เถียงกันอยู่พักจะวางมวยกันแล้วครับ
เหตุเกิดข้างเมเจอร์รังสิตไหนใครเคยขึ้นรถตรงนั้น

นำคลิปนี้มาโพสต์เอาไว้ครับบอกว่า
อาชีพเดียวกันแต่ทับเส้นกันไม่ได้

คำถามคือใครเก็บเก็บไปไหน
แล้วก็มีนำข้อความของแท็กซี่ที่ถ่ายคลิปมาโพสต์ไว้ว่า
เจอกับตัวเองครับข้างเมเจอร์รังสิต
จะเข้าไปจอดรอต้องเสียค่าจอดยี่สิบบาทครับ

เขาบอกว่ายี่สิบบาทก็จอดได้
แต่เขาไม่ได้บอกว่าจ่ายต่อให้ใคร
ถ้าไม่จ่ายไล่ให้ออกอย่างเดียวครับ

ชาวเน็ตมาคอมเมนต์บอกว่าอยากรู้
อยากรู้ว่าเจ้าหน้าที่จะจัดการเรื่องนี้อย่างไร
เอาทหารเอาตำรวจมาลงทีก็ดีแป๊บเดียว

เห็นเป็นข่าวบอกอันนี้ไงนี่ไง
นี่ไงที่ผมบอกตรงกับผมเลย
เขาบอกว่าเห็นเป็นข่าวบ่อยมากย่านรังสิต

ตรงที่ถ่ายก็ผิดพรบจราจรใช่
คือตรงนี้จะจอดยังไงล่ะขาวแดงเห็นขอบไหมน่ะ
ทีมข่าวไปเจอกับนายธนพลจำบัวขาอายุหกสิบปีครับอายุ
คนขับรถแท็กซี่ที่ถูกแท็กซี่ถิ่นขู่
เล่าบอกว่าเหตุเกิดช่วงเช้าของเมื่อวานนี้ครับ

ตอนนั้นก็เห็นว่าที่ข้างเมเจอร์รังสิตมันว่าง
แล้วมีป้ายเขียนบอกว่าแท็กซี่มิเตอร์
ก็เลยซวบเข้าไปซวบเข้าไปจอดนะครับ
แล้วก็มีแท็กซี่ถิ่นขับตามมา
แล้วลงมาต่อว่าแล้วเรียกค่าจอด

ก็เลยเอามือถือเอาโทรศัพท์มือถือมาถ่ายคลิปไว้

แล้วก็ขับออกมาเพื่อเลี่ยงการปะทะ
เขาก็เรียกร้องให้มีการตรวจสอบหน่อย

มาเฟียเยอะมาเฟียเยอะ

ถามเหมือนพวกเราเลยถามเหมือนพี่เบิร์ตเลย

จัดการอย่างจริงจังมากน้อยขนาดไหน

แล้วลุงเมื่อสักครู่ก็ยืนยันเองมีเยอะด้วย ปราบไม่หมดสักที ค่ะ มีจริงครับไม่เคย ผมไม่เคยโดน

นี่ไงคุณผู้ชมก็บอกมานี่ไงนะครับ